วัดชนบุรีครับสาวโรงงานอายุยี่สิบสี่ปี แม่ขี่รถจะกลับบ้าน
ขี่รถจะกลับบ้านแล้วเสียหลักมอเตอร์ไซค์เนี่ยตกลงข้างทาง
แต่ตัวเธอเนี่ยเห็นไหมครับ ตกมาในถนนแล้ว ค่ะ
หกล้อตู้ทึบทับศีรษะเธอพอดีครับค่ะเป็นคลิปอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมฮะรถจักรยายนเสียหลักล้มแล้วคนที่ขี่เนี่ยกระเด็นมาบนถนน
ถูกรถบรรทุกตู้ทึบหกล้อทับศีรษะ นะครับอุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมบริเวณสามแยกโรงเรียนพันเสด็จตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีฮะ
ขออภัยครับช่วงเที่ยงฮะขออภัยผมอ่านผิดครับ กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงจุดบ่อวินเข้าตรวจสอบ
พบร่างนางสาววรรณภากาบินอายุ ยี่สิบสี่ ปี พนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
สภาพศพเธอไม่ต้องพูดถึงนะครับนะฮะเพราะทับที่ศีรษะ
หมวกกันน็อกแตกครับหลุดออกจากศีรษะไปเลย ส่วนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ
ไอนะฮะสีแดงล้มตะแคงพังเสียหายอยู่นี่ครับหมวกกันน็อกที่ผมบอก
ต่อมาตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วสอบถามนางสมศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีเพื่อนร่วมงานนะครับ
เล่าบอกว่าเพิ่งเลิกงานแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมานี่แหละจะกลับบ้าน
ขี่มาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียหลักตกร่องริมถนนนะครับ
รถเสียหลักล้มแต่ตัวเนี่ยกระเด็นเข้ามาบนถนนแล้วก็ถูกรถทับครับ
ส่วนรถหกล้อตู้ทึบคันดังกล่าวคือขับต่อไปคือเจตนาเรายังไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขารู้หรือไม่รู้ว่าเขาเนี่ยทับคนนะครับ
แต่เดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนขับนะครับมาดำเนินคดี
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะครับก็ให้หน่วยกู้ภัยส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมฉบังแล้วนะครับ